ไปที่โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เขามีพิธีทำบุญวันคล้ายวันก่อตั้งโรงเรียนครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี
ศักระองค์เจ้าหลวงอินทวโรรสสุริยวงศ์
ทำบุญเวทีร่มฟ้าวัฒโนไทย
หอกลอง หอระคัง
โดยหอระคังนาคาราชมีนายกิจสดาแทร่โกย
เสียเจ้าของธุรกิจน้ำดื่มนคราช
ผู้สร้างสถิติถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลติดต่อกันสามสิบหกงวด
เป็นคนมอบเงินให้ก่อสร้าง ห้าแสน บาทครับ
เมื่อมาเจอคนดังสร้างสถิติเด็ดขนาดนี้แล้วก็

ใกล้ถึงเวลาที่องค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พญานาค
ที่ไปจำศีลงดให้เลขนานสิบแปดเดือนจะกลับมา
ให้โชคให้ลาบอีกครั้งหรือยัง
ซึ่งนายกิจสดาก็บอกว่า

ระหว่างนี้เขาได้โชคจากเลขอากงบ้างประปราย

เลขละครังนะฮะอืมนะฮะ
ไปต่อที่วัดโพธารามหรือว่าวัดหลวงพ่อผอมนะครับ

ราคาอำเภอสังขบุรีจังหวัดชายนาฏนะฮะ
เมื่อวานเขามีพิธีทำบุญทักษินานุปทานอดีตท่านเจ้าอาวาสครับ
แล้วก็ทำบุญอายุวัฒนามงคลครบรอบ สี่สิบสอง ปี
พระประหลัดสัญชัยอติพระโทเจ้าอาวาสวัดรูปปัจจุบันนะครับ
มีการตั้งโรงทานถวายพระนะฮะ

แจกทุนการศึกษาให้กับเด็กในชุมชนด้วย
งานนี้มีคนไปร่วมงานกันเยอะแยะมากมายนะครับ
ต้องการจะไปร่วมทำบุญแล้วก็ไปดูนี่น้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์แบบนี้
นะครับนะแล้วก็เผื่อจะให้โชคให้ลาบกันบ้างก็มีคนเขาก็เห็นกันแล้วแต่จินตนาการ
แต่อันนี้ลักษณะเหมือนน้ำตาเทียนจริง
ปกติเลยมันไม่ได้มีขึ้นมาเป็นสีแดงเป็นตัวเลขอะไรอันนี้ก็ปกติดี

ไปกันต่อที่วัดบุรพารามค่ะตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี
ที่วัดเขามีพิธีบวงสวงตั้งรูปปั้นปู่ตาเดียวพ่อปู่พรามที่ชาวบ้านเขานับถือ
ชาวบ้านมาร่วมงานเยอะเลยนะคะมีเครื่องบวงสวงบายสีชุดใหญ่ มีการจุดประทัดด้วย
ดิฉันทำได้แค่ประมาณยี่สิบ สามสิบแต่เขาบอกว่ามันเป็นรอเออมันเป็นแสน

ถามว่าเป็นแสนเนี่ยคนยืนรอไหมดังแค่ไหนก็รอเพราะมันมีสิ่งที่เขาลอยคอรอคอย
นี่ค่ะ หางประทัดคุณผู้ชมดูแล้วนะหลายคนบอกว่าเท่านี้เหรอมีอีกไหม นี่ไง
มีอีกค่ะทะเบียนรถแห่ปู่ตาเดียว เป็นเลขทะเบียนจังหวัดอุดรธานี
ดิฉันไม่อ่านนะเพราะว่าภาพมันค่อนข้างชัดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
หมดแผงเลยแต่ที่อื่นยังไม่หมดลองไปหาดูเนาะ ครับ
แต่ว่ามันก็คล้ายเข่าตัวเงินตัวทองนะ

ไปที่วัดหนองขานางครับตำรวจตำบลท่าตะโกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ครับ
มีชาวบ้านที่ศรัทธาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีครับ
เวียนมากราบไหว้ขอโชคลาภกันต่อเนื่องเลย
หลังจากจุดทูปอธิษฐานเสร็จแล้วนะครับก็เข้าสู่กระบวนการขอโชคเขาว่าแบบนั้น
เริ่มต้นด้วยการล้วงมือเข้าไปในหายนะครับหยิบลูกปิงปองออกมา
ส่วนจะได้เลขอะไรก็เอาไปลุ้นโชคกัน
ขณะที่เลขรูปเสี่ยงทายอาจจะดูยากหน่อย
แต่มีคนเขาบอกว่ามันก็พอจะสังเกตได้อยู่นะ
ไหนฮะอ๋อตืดตืดเออมันก็ดูยากจริงนะฮะนะครับ
ยังไม่หมดคุณผู้ชมพาไปต่อที่วัดวังกระแจนะฮะ
บลวังกระแจอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีครับนะมีพิธีทำบุญนะครับคุณผู้ชมนะฮะซึ่ง คล้ายๆกับทางด้านของวัดเมื่อกี้เหมือนกันนะ
เขาเรียกว่าพิธีทำบุญอายุวัฒนามงคลครบ เก้าสิบห้า ปี
ของพระครูอดุลพิริยานุวัฒน์หรือว่าหลวงปู่ชุบ
ท่านเจ้าอาวาสก็มีการตั้งโรงทานอาหารข้าวหวานนะครับ

โดยหลวงปู่ชุบนั้นเกิดวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
โอ้โหแรมแปดค่ำเดือนสี่ปีขานอุปสมบทเมื่อปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดนู่นแหละครับ
หลังจากเสร็จพิธีนะบรรดาลูกศิษย์ก็แน่นอนนะครับ

ครับนะฮะแล้วก็เอาเลขวันเดือนปีเกิดของหลวงปู่นะฮะไปเสี่ยงโชค
แล้วก็เนี่ยฮะน้ำตาเทียนก็เป็นแบบนี้คนก็ไปเสี่ยงโชคกันเกลี้ยงแผงเลยนะครับ
ถ้าดิฉันไม่ไปวัดนี้น่าจะต้องผิดนะ
จุดนี้นอกจากจะมีการไปขอโชคขอลาบแล้วไปขอเรื่องงานเรื่องเงินอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ
และคนนี้ค่ะน่าจะสมหวังชุดใหญ่มากเพราะดูสิของแก้บน
หัวหมูสองร้อยหัว พวงหัวพวงมาลัยหนึ่งร้อยพวงประทัดหนึ่งหมื่นนัดอื้อฮือ
คุณอุทัยอุทโยธาค่ะเป็นชาวอายุทยาบอกว่าสมหวัง
ขอพรหลวงพ่อสมหวังแล้วก็สมหวังจริงเรื่องงานกับการขายที่ดิน
เขาบอกว่าช่วงนี้โควิดสิบเก้าระบาดขายที่ดินลำบากมาก
เขาก็เลยมาขอหลวงพ่อสมหวังได้ค่ะขายได้ก็เลยเอาต้องมาแก้บนกันแบบนี้นะคะ
และในช่วงจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดค่ะคนก็มาล้อมวงดูกันเยอะเลย
เพราะสิ่งที่ต้องการดูคือสิ่งนี้ค่ะ อ้าว มันตรงอีกแล้วอะคุณ
ตรงตรงใจ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อสู่บุคคล
คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะครับ